ถึงข่าวใหญ่ข่าวนี้ที่โอ้โห

แล้ววันนี้ก็พาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่เลย
คุณผู้ชมเหตุการณ์ซ้อมดับเพลิง
ที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมเนี่ยค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้ถังนี้ถังแดงนี้มันระเบิด
พอถังดับเพลิงระเบิดเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าเป็นข่าวเศร้าคือน้องมหกน้องเบ้น
โดนแรงอัดระเบิดเสียชีวิตนะคะ เมื่อวานในโลกโซเชียลมีเดีย ครับ
มีการเปิดคลิปจังหวะที่เกิดเหตุการณ์นี้ด้วยเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันค่ะ
เป็นจังหวะนี้คลิปนี้ที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย
ประมาณสิบกว่าวิเท่านั้น เองอะค่ะใช่ มัน มันมันจะมีฟู่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ เอ
ว่าจริงมันเกิดมันเกิดสองจุดสองขยักนะพี่เบิร์
มีเด็กเห็นกลุ่มควันลอยด้วยใช่ไหม
เนี่ยเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นนะคะ

เหมือนกับตัวแทนของแต่ละชั้นมาให้ได้ลองซ้อมลองทำ
แล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมกำลังอบรมกันอยู่เลย
เด็กก็นั่งล้อมวงดูการสาธิตการดับเพลิงอยู่
คุณผู้ชมเห็นถังที่หนึ่งกับถังที่สองที่เป็นลูกศรชี้เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
คือถังที่มันวางนอนอยู่ด้านข้างมันเกิดระเบิดนั่นน่ะ
พอระเบิดเสร็จแล้วปั๊บนะแรงอัดมันทำให้ถัง
แต่แบบพุ่งไปหากลุ่มนักเรียนที่นั่งอยู่ด้านหลังเมื่อกี้ที่เราวงไว้
แล้วอีกแป๊บเดียวสองสามวินาทีถังที่สองก็บึ้มตามมา
แล้วก็พุ่งไปในทิศทางเดียวกันเลยค่ะ
ทีนี้จุดตรงนี้เนี่ยมันคือสนามหน้าเสาธงเลยมันเป็นลานกว้าง
ที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมแถวดุสิตเนี่ยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้ที่บอกว่าเป็นข่าวเศร้าคือ
น้องเบนการนายขุมทองเปรมมณีน้องมหกอะค่ะ
เสียชีวิตนะดูสภาพถังสิ
คือสภาพถังมันฉีกขาดออกแบบนี้ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นก็มีเด็กนักเรียนได้รับบาดเจ็บอีก ยี่สิบเก้า ราย
นำส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาลห้าราย
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลกลางสี่ราย
ส่วนเมื่อกี้ยี่สิบเก้าส่งโรงพยาบาลเก้าใช่ไหมคะ
อีกยี่สิบรายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ไม่ได้นำตัวน้องส่งโรงพยาบาลนะคะ
แล้วระหว่างที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสามเศษ

เขาเป็นหลักสูตรคือมันเหมือนกับทุกโรงเรียนนะคะ

มันก็จะมีวงรอบของการฝึกซ้อม
ใช่ค่ะและอันนี้เป็นน้องมห้ากับน้องมหก

คือเขาก็จะมีทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคุณผู้ชม
ทฤษฎีเนี่ยก็จะอบรมในหอประชุมก่อน
หลังจากนั้นก็อ่าขอตัวแทน
มาร่วมสาธิตการดับเพลิงที่ข้างล่าง
ตรงร้านหน้าเสาทงตรงนี้ห้องละเจ็ดคน
แต่ทีนี้ช่วงที่เกิดเหตุการณ์ระเบิด
เป็นการสาธิตรอบสุดท้ายชุดที่สองแล้ว แล้วถังที่ระเบิดเนี่ยไม่ได้ใช้ดับเพลิงนะแต่ตั้งเรียงอยู่ด้านหลังของน้องๆ แล้วตอน
ที่ระเบิดก็ยังไม่ได้เริ่มการสาธิตด้วยอะค่ะคุณผู้ชม ถังที่ระเบิดเนี่ยเป็นถังดับเพลิงสีแดงนี่นี่นี่ อืม
ทีนี้ควันมันพวยพุ่งออกมาก่อนหลังจากนั้นก็ตู้ม
ถามว่าเอ๊ะมันมาจากอะไรอะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
คือถ้าดูเศษซากของถังพี่น้ำแข็งพี่เบิร์
จะเห็นว่าข้างในมันมันค่อนข้างเก่านะ
คือเขาบอกว่าถังนี้ดอมใช้งานมาละหกปี

แล้วก็มีการเติมก๊าซจากบริษัทเอกชน

ส่วนน้องเบนส์เนี่ยน้องเบนส์ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
น้องเขานั่งชมการสาธิตอยู่ตรงสารพระภูมิ
ปรากฏว่าโดนแรงอัดถังกระเด็นมาอัดกระแทกร่าง
แล้วกระเด็นออกไปไกลสิบเมตรคุณผู้ชมดูสิ

ทางขวามือคือจุดที่น้องเสียชีวิต
แล้วดูระยะห่างสิบเมตรเลยนะ
คุยกับน้องนักเรียนคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องเบนส์ค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเนี่ย
ตัวน้องผู้หญิงคนนี้ก็นั่งแถวเดียวกับน้องเบนส์เลยห่างกันสักเมตรสองเมตรอะ
น้องเบนส์ตอนแรกก็เป็นตัวแทนของห้องนะ
ออกไปสาธิตการใช้อุปกรณ์ดับเพลิงนี่แหละ

แล้วก็รอดูเพื่อนห้องอื่นสาธิตต่อ

ดูปกติจนจนมันมีความไม่ปกติที่เกิดขึ้น
ลองฟังเพื่อนสนิทของน้องเบ้นค่ะ

เขาก็บอกว่าคิดว่าเขากำลังคิดอยู่ว่าอันนั้นคือสถานการณ์จริง
หรือว่าเขาจำลองขึ้นมา ใช่ไหมคะ
แล้วพอแบบทุกคนเริ่มหันไปมองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไปเห็นคนที่เสียชีวิตนะคะ
แล้วครูก็เริ่มไปดูแล้วครูก็แบบว่าโวยวาย
ทุกคนก็ถึงค่อยกระจายตัวออกมา
คือตอนแรกมันมีควันก่อนมีควันขึ้นมาก่อน
และหลังจุดสาธิตแล้วก็มีเสียงระเบิด
น้องนักเรียนผู้หญิงคนนี้ยังงงอยู่เลยว่า
มันเป็นระเบิดจริงหรือว่ามันเป็นการสาธิต
แต่พอหันไปดูเห็นร่างน้องเบ้นเลยรู้เลยค่ะว่า
มันไม่ใช่สถานการณ์จำลองแล้วมันคือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น
และผลการชนะสูตรศพของน้องเบ้นเนี่ยนะคะ
ก็พบรอยแผลฉีกขาดบริเวณกระดูกต้นแขน
แล้วก็มีแผลฉีกขาดขนาดใหญ่เลยค่ะตรงหน้าอก
คุณผู้ชมนี่แหละแรงอัดอะ
วัยวะในสวงอกก็ฉีกขาด
เลยทำให้น้องเบ้นเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ส่วนน้องที่ได้รับบาดเจ็บห้าราย
เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาล

ไม่ได้ส่งผลให้มีอาการหูดับในอนาคตนะคะ
เพราะว่าบางคนก็จะกังวลไงว่าเสียงที่มันดังมาก

โรงพยาบาลก็ต้องให้คุณหมอผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง
มาสังเกตอาการของเด็กอย่างใกล้ชิดด้วย

คือต้องมีจิตแพทย์มาคุยกับเพื่อนของน้อง
เพราะว่ามันจะกลายเป็นเหตุการณ์เป็นภาพฝังใจที่เกิดขึ้นนะคะ

ใช่ค่ะแล้วทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็มีการ

ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสรายละ หนึ่งหมื่น บาท
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีก ห้าพัน บาทค่ะ
ครับอันนี้คือเป็นการช่วยเหลือจากทางกระทรวงศึกษาธิการนะคะ
ถามว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

ครอบครัวของน้องเบ้นเขาทำอะไรอยู่บ้าง

ไม่อยากจะเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับลูกเลี้ยงตนเองครับ
แล้วไม่นึกว่าจะถึงขั้นว่าน้องเบ้นเสียชีวิตเลย
เล่าให้ฟังนะพ่อเลี้ยงของน้องเบนเล่าให้ฟังว่า
ตอนเช้าเนี่ยน้องเบ้นก็แต่งตัวออกจากบ้านตามปกติ
แต่ที่บ้านเนี่ยไม่รู้มาก่อนว่าทางโรงเรียนจัดกิจกรรมซ้อมดับเพลิงกัน
เพราะน้องเบ้นก็ไม่ได้บอกทางบ้าน ครับ
ส่วนลุงของน้องเบ้นเนี่ยคุณผู้ชมเป็นคนที่อยู่ใกล้โรงเรียนมากที่สุด
เพราะลุงน้องเบ้นคือลุงพิรุณเปรมณีอายุหกสิบปี
ขับวินมอเตอร์ไซค์ฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนี้
แล้วลุงพิรุณก็มาถึงหน้าโรงเรียนสภาพแบบนี้คุณผู้ชม
ร้องไห้ แทบจะล้มทั้งยืนแทบจะซุดลงไปฮะ
ลุงพิรุณบอกว่าพ่อแม่ของน้องเบ้นยังไม่สามารถพูดอะไรได้ครับ

แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยนะตัวลุงพิรุณ

เสียงดังมากแต่ตอนเขาไม่ได้เอกใจอะไร
มีคนมาบอกลุงพิรุณว่าลุงลุงหลานลุงอะ

คุณผู้ชมฮะ น้องเบ้นเคยบอกกับป้า ของน้องเบ้นไว้ด้วยว่า
ถ้าผมเรียนจบมหกนะป้านะ ผมจะบวชให้ป้าครับ
ฟังคำบอกเล่าจากลุงพิรุณหน่อยครับ เขาเพิ่งอายุครบสิบแปด นะครับเขาดีใจเขาอยากไปเลือกตั้ง และเขาเลือกพรรคก้าวไกลนะครับ เขาชอบเขาชอบคุณพิธาอยากคุณพิธาเป็นนายก แต่ทำไม ทำไมก็ไม่อยู่ ดูคุณพิธาเป็นนายกล่ะครับ

จบมหกปีนี้เขาจะบวชให้พี่สาวให้คือป้าเขา

คุณลุงเสียใจมาก
มาก ส่วนคุณป้าครับคุณป้าที่ ลุงพิรุณเนี่ย

จารุเรืองพงศ์คือคุณป้าแกก็เลี้ยงน้องเบ้นมาตั้งแต่เด็กเลยนะ
ก็มาคุยกับทางโรงเรียนครับยอมรับว่า
ทุกอย่างเนี่ยเป็นอุบัติเหตุก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอก
ตัวป้าเองก็ไม่ติดใจเอาความใครครับคิดว่า
หลานเบ้นเนี่ยคงทำบุญมาได้แค่นี้
คุณผู้ชมน้องเบ้นถ้าในครอบครัวเขาจะเรียกกันน้องดังนะ
เป็นเด็กดีเรียบร้อยมากตั้งใจเรียนอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
ชอบเรียนวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมครับ
แล้วน้องเบ้นเขาตั้งใจจะสอบเข้าคณะที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์สาขาสิ่งแวดล้อม ค่ะ
หลานเอ้ยถ้าหลานเข้าจุฬาหรือธรรมศาสตร์ได้นะเดี๋ยวจะให้แสนบาทเลยเป็นรางวัล
แล้วป้าแพร่เมืองยังเปิดภาพแชทกับน้องเบนซ์
ที่มีภาพไปกินข้าวด้วยกันครั้งสุดท้ายคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะเดือนที่แล้วครับ
พฤษภาคมเป็นร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยา เนี่ยแล้วก็แชทล่าสุดยี่สิบแปดพฤษภาคมอื้อ ฮือ ค่ะ
ที่หลานเบ้นเนี่ยไลน์มาบอกกับป้าแพรเมืองว่าป้าครับตอนนี้ผมซื้อหนังสือที่จะต้องใช้เตรียมสอบไว้สองเล่มครับ
แล้วก็มีสมัครสอบสามวิชาก็เป็นเหมือนทำข้อสอบเสมือนข้อสอบจริงคุณผู้ชม
แล้วก็บอกราคาอะไรไปนะ ส่วนค่าเทอมเนี่ยทางโรงเรียนยังไม่ส่งใบค่าเทอมมาให้ครับ เนี่ย
แต่ค่าเทอมคาดว่าน่าจะประมาณ สี่พัน บาทครับ คือดูจากแชทแสดงว่าหลานเบ้นกับป้าแล้วก็ลุงเนี่ยสนิทกันมากเลยนะ อืม
แล้วอย่างหนึ่งคือดูน้องเป็นเด็กใส่ใจแล้วก็ตั้งใจ เรียนมากอะ อืม ใช่ฮะ อืม ส่วนคุณแม่ของน้องเบ้นอย่างคุณแม่ปลาครับ
อายุ สี่สิบสี่ ปีก็บอกสั้นๆว่ายังช็อกแล้วก็ตกใจกับเรื่องนี้ ส่วนตัวยังไม่ได้ติดใจกับสาเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าลูกเบ้นเนี่ยเป็นเด็กดีเรียนเก่งไม่เกเร แม่เนี่ยภูมิใจในตัวลูกเบ้นมาก ค่ะ
เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมายังคุยกับลูกอยู่เลยว่า ในแม่เนี่ยจะทำไข่พะโล้ให้กินที่บ้านนะแม่นะ
แต่สุดท้าย ลูกชายก็จากไปอย่างกระทันหันครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าคุณแม่ก็ยังช็อกจริงๆ
ตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก็ อาจจะยังยังประติดประต่อเรื่องราวไม่ได้นะครับ
ซึ่งทางครอบครัวของน้องเบ้นเนี่ยจะทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้อง ในวันนี้ครับ
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าน้องเขาอายุสิบแปดปีมหกใช่ไหม ครับ ใช่
เปิดเพจแล้วนะ เพจเกี่ยวกับการเงินน่ะ วางแผนเรื่องเงินเงินครับ อา เออ
เอาจริงนะดอมแล้วพอคือน้ำแข็งเข้าไปดูเข้าไปอ่านเพจของน้อง
มีความรู้สึกว่าน้องเป็นเด็กที่มีการจัดการเรื่องระบบความคิดดี
เดือนนี้เองคุณผู้ชมต้นเดือนมิถุนายนเนี่ยนี่คนติดตาม แปดพัน แล้วนะ

จากนั้นเนี่ยหกมิถุนายนที่ผ่านมาเป็นบทความแรก
เป็นเหมือนการแนะนำตัวเนี่ยคุณผู้ชมให้เราเป็นเพื่อนทางการเงินนะ

วางแผนการใช้เงินมีการแบ่งรายรับรายจ่าย
แบ่งเป็นค่าใช้จ่ายคงที่ค่าใช้จ่ายผันแปร
มีสูตรแนะนำควบคุมค่าใช้จ่ายให้ด้วยครับ ค่ะ
มีอีกโพสต์หนึ่งแปดมิถุนายน
เป็นการไปหาข้อมูลเรื่องการออมเงิน
เพื่อบอกให้ทุกคนเห็นความสำคัญของการออม
ธนาคารไหนให้ดอกเบี้ยเงินฝากมากที่สุด
เนี่ยมาเปรียบเทียบให้เห็นเลย เปรียบ

ตอนนั้นคือเรายังไม่ได้คิดอะไรขนาดนี้เลย

เขาเป็นคนที่ถ้าเขายังอยู่นะ

ใช่ชอบเรียนวิทยาศาสตร์
ชอบให้ความรู้ด้านการเงินให้ความรู้ด้านการออม

เขาน้องเบ้นเขาทำคลิปตอบถาม
คุณรู้จักเพจวางแผนเรื่องเงินเงิน เย้
นี่เป็นคลิปที่น้องเบ้นก็ไปถามเพื่อนๆ ในโรงเรียนน่ะใช่

ที่พี่น้ำแข็งพูดถึงก็คือเรื่องหายหายหกใบ
คือน้องเบ้นเขาเล่าให้ฟังนะว่าเขาเก็บเงินได้หนึ่งหมื่นบาทตอนป .หก

แล้วก็แจกแจงทฤษฎีหายหกใบว่าใช้ทำอะไรบ้าง
หายใบแรกเป็นเงินใช้ประจำวัน
มีหายใช้ออมเงินหายใช้ลงทุน
หายใช้สำหรับการศึกษาใช้ บริจาคแล้วก็ใช้ตามใจ ค่ะ
เนี่ยแล้วคือน้องก็บอกเลยนะเป็นสัดส่วนว่าน้องเขาเก็บอันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ

โอ้โห แม้ว่าโพสต์เมื่อ สิบ มิถุนายนเนี่ย ค่ะ

แต่ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ ร่วมไว้อะไรให้กับน้องจำนวนมากเลยนะครับ
อยากให้เข้าไปดูเพจของน้องจริงครับ

ส่วนผู้ว่าชัดชาตินะครับก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
หลังจากได้รับทราบสถานการณ์ ก็ปรากฏว่าท่านชัชชาติก็ไปแล้วก็สั่งการ สั่งการ
ให้เยียวยาครับสั่งการให้เยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต

เพราะว่าน้องเสียขวัญกันทั้งโรงเรียนตอนนี้
แล้วก็สั่งเลยให้ทบทวนมาตรการความปลอดภัยใหม่ทั้งหมด
ตั้งแต่อุปกรณ์จนถึงเจ้าหน้าที่
คำพูดนี้ส่วนตัวผม ผมเห็นใจนะผมว่า
บอกว่าวัวหายล้อมคอกก็ต้องทำครับลองฟังดูฮะ มาตรการในการทบทวนใน
การตรวจสอบความปลอดภัยของถังให้เข้มข้นขึ้นไปพูดไปก็เหมือนวัวหายล้อมคอกนะแต่ก็ต้องทำแหละนะในจุดนี้แต่ก็อย่างที่บอกบางทีเราอาจจะคิดว่าไม่เคยเกิดเหตุขึ้นมาก่อนในเรื่องพวกนี้แล้วก็แต่ว่ามันก็เป็น
จุดอ่อนที่ต้องไปปรับปรุงก็เป็นจุดที่เสียใจมากๆที่เกิดขึ้นนะเรื่องเรื่องนี้เพราะมันก็แล้วทุกคนก็มาด้วยความหวังดีอะเจ้าที่เองก็หวังดีอยากจะให้เด็กมีความรู้ใช่ไหมผมว่าคงไม่มีใครแต่ว่ามันก็มีจุดที่มันมีปัญหาเกิดขึ้น นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
แล้วก็ผู้บริหารของกระทรวงก็ลงพื้นที่ไปเช่นกันนะครับ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แล้วก็พูดถึงเรื่องการเยียวยาด้วยนะครับ
ขณะนี้กระทรวงก็ได้ประสานกรมสุขภาพจิต
เดี๋ยวจะมาดูแลเรื่องของจิตใจของเด็กๆนักเรียนนะครับ
ส่วนน้องที่เสียชีวิตทางโรงเรียนมีประกันภัย
แล้วก็กองทุนที่จะช่วยดูแลอย่างเต็มที่

อย่างนี้แล้วจะดำเนินคดียังไงทำอะไรได้บ้าง
พันธุ์ตำรวจเอก รัฐนนเอกธิติกุลพัฒน์
ผู้กำกับการสอนอนางเลิ้งครับเปิดเผยบอกว่า
เบื้องต้นได้แจ้งข้อหากับเจ้าหน้าที่ชุดสาธิตสามนาย
ก็คือนายนพัฒน์ลอยเมฆนายชาติอาชาใน
นายอัธพลบุทองรัฐฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุ
ผู้อื่นถึงแก่ความตายและกระทำโดยประมาทเป็นเหตุ
ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสทั้งหมดให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
หลังสอบปากคำเสร็จสิ้นนะครับก็อนุญาตให้ทั้งสามคนนะครับ
กลับบ้านได้เนื่องจากมาพบตำรวจ
แล้วเดี๋ยววันนี้นะครับทั้งสามนายทั้งสามคนนี้จะ
คือตำรวจเขาจะไปขออำนาจศาลฝากขังผลัดแรก

เมื่อคืนคนนี้ไปครับนายธีรยุทธ์ภูมิศักดิ์ผอสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
กรุงเทพมหานครไปที่สอนอนางเลิ้ง
ติดตามความคืบหน้าการสอบปากคำชุดสาธิตการดับเพลิง
แล้วก็ยืนยันว่าถังดับเพลิงที่เกิดระเบิดมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง
และยืนยันว่าถังดับเพลิงที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ได้นำไปอัดก๊าซนะครับ
ก่อนจะนำมาสาธิตสองวัน และนำไปเก็บไว้ในพื้นที่ปลอดภัย ค่ะ
และที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์ถังดับเพลิงระเบิดมาก่อน
จึงต้องใช้เหตุการณ์นี้เป็นกรณีศึกษาต่อไป
สำหรับลูกน้องหรือว่าคนสาธิตทั้งสามคนนะครับที่ถูก แจ้งข้อหา ค่ะ
เดี๋ยวหน่วยงานต้นสังกัดก็จะช่วยเหลือยื่นประกันตัวต่อไปนะครับ
แต่ว่ามีคนเขาก็ถาม ก็ไอ้ข้างถังอะ ครับ

ว่าไม่ให้เอาไปไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงที่ร้อนเนี่ย
แล้วการเอาไปวางกลางแจ้งตากแดดแบบนั้นเนี่ย
มันเป็นการละเมิดหรือไม่ทำตามข้อควรระวังที่ติดข้างถัง

ใช่แล้วเอาจริงนะคุณผู้ชมที่ดูข่าวอยู่
ที่เขาทำงานทางด้านนี้ก็ส่งข้อมูลมาให้น้ำแข็งน่ารักมากค่ะ
คือเขาก็บอกว่าจริงถังที่เป็นถังดับเพลิงแดง

แบบเป็นโฟมก็มีแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ถังประเภทนี้มันจะมีแรงอัดหรือว่าแรงดันในถังสูงมากกว่าถังประเภทอื่น
พี่สังเกตดูถังแบบนี้จะไม่มีเกวัดใช่ไหม?
ถูกต้องพี่เบิร์ตเป็น ถังประเภทเดียวที่จะไม่มีเกวัดข้างหน้าไม่มีใช่ไหม
แล้วไอ้ถังที่ถังแดงเหมือนกันแล้วมีเกวัดนั่นคืออะไร?
คือเป็นถังประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพวกถังประเภทแบบเคมีแห้งหรือประเภทโฟม อะไรแบบนี้มัน อ๋ อ

ก็อย่าถอดบทเรียนกันหลายครั้ง

ถอดบทเรียนแล้วให้ใช้นานใช้ยาวนะครับ